จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝน

วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนลดลง

มีการคาดการณ์ว่าฝนนั้นจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
พื้นที่ไหนได้รับผลกระทบเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ในท้องฟ้าเมืองไทยในช่วงกลางวันที่ผ่านมา

ก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายจังหวัดในช่วงเช้าที่ผ่านมา

แต่ว่าหลังจากนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาท
เป็นมวลอากาศเย็นที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าจะค่อยแผลลงมาบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
และการแผลลงมาในครั้งนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมาดันให้ร่องฝนซึ่งขณะนี้
ผ่านอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานภาคกลาง

นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้

ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานภาคตะวันออก
ต้องระวังฝนตกหนักด้วย

บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

ใครที่จะออกเดินเรือทำกิจกรรมกลางทะเล

เพราะว่าคลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัด
ระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง

มาฟังดีนะครับเป็นแนวบริเวณพื้นที่

และบริเวณจังหวัดตราดกราฟิกสุดท้าย
ที่เราจะมาดูกันครับเป็นการคำนวณ

ทุ่มคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึง

กลุ่มฝนค่อนข้างหนาตาโดยเฉพาะบริเวณ
พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณ
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ

การว่าฝนอาจจะตกลงมา

จับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ผมคุปตนัน